คุณผู้ชมคะเราตามเรื่องนี้ให้คือเราเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ของพิศนุโลก
รวมถึงเพจดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าวสอง
โพสต์ภาพเอาไว้บอกว่ามีชายหญิงคู่นึง
คล้ายกับว่ามีเพศสัมพันธ์กันบนสะพานลอยกลางวันแสกที่พิษณุโลก

แบบนี้เลยค่ะกลางสะพานลอยไม่สนใจใครเราตรวจสอบให้คือ
ตำรวจสายตรวจสองนายเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะสะพานลอยตรงนี้เลย
แล้วอยู่หน้าโรงเรียนเป็นโรงเรียนเทคนิคอะค่ะ
ถนนมิตรภาพตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลก
คือตอนไปตรวจสอบมันไม่เห็นใครแล้วอะเนาะไม่เจอใครนะคะ
แต่สิ่งที่เจอก็คือมีหมอนก็เก่าแล้วค่ะ
มีผ้าห่มสีเหลืองนี่ซ่อนเอาไว้แบบนี้
จากการสอบถามรอปภคอนโดมิเนียมที่อยู่แถวนั้นนะคะ
นายเสน่ห์อายุห้าสิบแปดปีก็บอกว่าสะพานลอยนี้ปกติเนี่ย
นักเรียนนักศึกษาคนทำงานเดินข้ามกันทุกวัน
ตกใจเหมือนกันนะไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นบนสะพานลอยแต่สงสัยแบบนี้อาจจะเป็นคนเร่ร่อน
ที่จะมานอนอะไรกันอยู่บนสะพานลอยค่ะ
ก็อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย
มันก็จะกลายเป็นจุดเสี่ยงจุดอันตราย
ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ แล้วสามคนนี้รับสารภาพว่าเป็นคนในภาพที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์

ยอมรับสารภาพว่าไปมีเพศสัมพันธ์กันบนสะพานลอยก็คือตามภาพนั้นเลย
รับสารภาพทุกอย่างก็คือชายหญิงมีเพศสัมพันธ์กันผู้ชายอีกคนนึงยืนดูเพื่อน

ก็โดนเปรียบเทียบปรับไปข้อหากระทำการอันมีลักษณะส่อไปในทางที่จะล่วงเกินทางเพศ
ปรับไปรายละห้าร้อยบาทแต่ก็ไม่รู้ว่าจะป้องกันและแก้ไขปัญหาระยะยาวได้อย่างไร
เพราะเป็นคนเร่ร่อนก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะไปอยู่ตรงไหนบนสะพานลอยอื่นอีกหรือเปล่า
ถ้าเกิดใครเจอเจอเบาะแสแบบนี้ก็ช่วยกันแจ้งทางการจะได้ไปตรวจสอบแล้วก็ย้ำเตือนกันนะครับที่ค่ะ